ไปดูเรื่องราวของคนดวงดีดวงเฮงกันหน่อยดีกว่า

บางคนเขาก็ไปบนบานสารกล่าวตามความเชื่อ
ก็เลยเดินทางไปแก้บนค่ะ
อยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนี่เอง
นี่ค่ะชาวบ้านแล้วก็บรรดานักเสี่ยงโชค

หลังจากที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็จริงมีทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่เลยนะ
โดยในงวดนี้ขาประจำก็คือนางสายฝนฤทธิ์

เป็นสาวดวงเห็งค่ะเธอถูกรางวัล
ทั้งเลขหน้าสามตัวและเลขท้ายสองตัว
รวมทั้งสิ้นสิบสองใบ
รวมแล้วสิบแปดงวดติด
โชคดีจัง
โชคดีจังเลยเธอโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

ก็เลยยังไม่สะดวกที่จะไปแก้บน

แต่ก็เอาจริงนะเราอ่านมากี่ปีแล้วเพิ่งเจอหนึ่งคน
ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ก็เอามาให้ดูกันเป็นคนดวงดีดวงเห็ง
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะชื่อว่านายตันเยาช่อง
อายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวสิงคโปร์
เขาหอบเงินหนึ่งล้านบาท
พานมาแก้บนกับไอ้ส้มฉุนเหมือนกัน

ถูกรางวัลทั้งลอตเตอรี่ในประเทศไทยนี่แหละ

มีทั้งลาวฮานอยพม่ามาเลเซียสิงคโปร์
คือเอางี้ถูกรวมแล้วเนี่ยหลายล้านบาท
คนนี้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รอบอาเซียน

ตัวเขาอยู่ในประเทศไทยนะคะ
อยู่มากว่ายี่สิบปีแล้วแหละ
แล้วก็รู้จักไอ้ส้มฉุนจากการแนะนำของเพื่อนชาวไทยด้วย
ตอนแรกเขาก็ลองหาข้อมูลดูนะ

รู้จักเสร็จก็เลยอะยกมือไหว้บอกกล่าวเอาไว้ว่า
ถ้าหากถูกรางวัลเดี๋ยวจะรีบมาแก้บน

และเขาก็ถูกจริงถูกมาหลายงวดแล้วด้วย
แต่ละครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกไม่ต่ำกว่าหลักแสน
รวมที่ถูกรางวัลก็หลายล้านบาทอยู่
เพื่อนก็เลยลองบูชากราบไหว้
แล้วก็ถูกรางวัลกันหลายคนเหมือนกันนะคะ
รวมกันเนี่ยเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท
ก็เลยเอาเงินที่ถูกรางวัลรวมกันมาแก้บน
แล้วก็มาถวายกับท่านเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย
เพื่อจะนำไปปรับปรุงท่าเสวยอนุสวรี

ก็คือได้เงินถูกรางวัลมาก็ไปทำบุญไปต่อยอด
สังเกตว่าเขาเป็นคนธรรมธรโมเหมือนกันนะ

ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ทุกคนที่ไปแล้วจะถูกเหมือนกันหมด

ไม่ถูกรางวัลก็นั่งเศร้า